มาดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะตั้งแต่มีประเด็นเรื่องของกลุ่มลับกลุ่มไลน์อะไรเนี่ยตำรวจเขาก็สาวเพิ่มไปเรื่อย

มีการเปิดกลุ่มลับไลฟ์โชว์ร่วมเพศเลย คืออันนี้ผิดกฎหมายเต็มๆเลย โอ้โห
นะคะนี่คือนางสาวจินดารัฐหรือว่าแอมนะคะอายุสามสิบสองปีค่ะ
ก็ถูกตำรวจจับหลังถูกสารแขวงพัทยาออกหมายจับความผิดฐานช่อโกงนะคะ
ไปจับได้ที่หน้าบ้านในซอยเพชรกะเสม สี่สิบแปด ในเขตภาษีเจริญที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
เมื่อคืนวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง การจับกุมครั้งนี้เนี่ยมันสืบเนื่องจากที่เจ้าหน้าที่เขาสืบสวนเกี่ยวกับ
ซึ่งคนที่จะเข้าไปดูได้เนี่ยต้องสมัครผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เสียค่าบริการ สิบ ครั้ง หนึ่งพัน บาท แถมฟรี ห้า คลิป มีเป็นรายปีด้วยนะคะ
ถ้าสมัครสมาชิกรายปีเนี่ยหมื่นหนึ่ง ทีนี้พอตรวจสอบเพิ่มเติมปรากฏว่าแอมไม่ได้ทำแค่นั้นค่ะ โอ้โหจัดแพ็กเกจอย่างดีเลยนะ
แอมยังชักชวนให้มีการพนันฟุตบอลออนไลน์
แล้วยังเคยเป็นผู้ต้องหาหมายจับคดีช่อโกงเพราะว่าไปซื้อขายรถยนต์มือสองแล้วหลอกให้ลูกค้าจ่ายเงินแต่ไม่มีรถให้ไปอีก อ้าว
แถมพอไปตรวจสอบเงินในบัญชีนะคะมีเงินหมุนเวียนในบัญชีเนี่ยสิบล้านบาทได้อะค่ะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีหมายจับช่อโกงอยู่
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในความผิดฐานผลิต
มีไว้นำเข้าส่งออกหรือเผยแพร่สื่อลามกอนาจารและความผิดตามพรบการพนันด้วย